เพราะว่าล่าสุดหนึ่งมีความคืบหน้าสองมีประเด็นใหม่งอกออกมา
ความคืบหน้าที่บอกก็คือล่าสุดผลการชนะสูตรพลิกศพการเสียชีวิตน้องออกมาแล้วนะคะ
พบว่าในร่างกายน้องเนี่ยมีสารเสพติดสี่ประเภทสี่ชนิดด้วยกัน
รองพบชนพลตำรวจตรีจีรพัฒน์ภูมิจิตรท่านบอกมาแบบนี้นะคะ
ก็คือ อีเคบ้าหลับ ยาอียาเคยา นอนหลับ แล้วก็ยาบ้า สี่ชนิด อ่า ครับ
คือตอนนี้ก่อนหน้านี้เราเรียกว่าเคนมผงใช่ไหม
ปรากฏว่าสี่ชนิดมันไปอยู่ในร่างกายของน้องค่ะ
แต่เพื่อนของน้องแล้วก็คุณแม่ของน้องเนี่ยบอกตรงกันนะคะว่า
น้องไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วไอ้ยาเหล่านี้มันมาอยู่ในร่างกายของน้องได้ยังไง
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองค่ะคุณผู้ชม
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
คุณแม่มาร้องกับคุณอัจฉริยะบอกว่า
ทางโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่น้องไปรักษาตัวเนี่ย
ทำไมปล่อยให้น้องอยู่บนเตียงห้าสิบนาทีโดยที่ไม่ทำอะไรเลย
คือเขาขอเงินมัดจำก่อนเป็นประเด็นใหญ่เลยนะคะ
แล้วล่าสุดค่ะคุณอัจฉริยะไปร้องต่ออธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพแล้วนะคะ
แล้วมีคลิปคลิปหนึ่งที่ยืนยันว่าถ้าเกิดว่าน้องได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที

เขาเล่นสารเสพติดมาไหมเพราะว่าตาโตเลย อ่าชัดเจน เมื่อกี้หนูฉีดแวเลียมไปให้นะ อันนี้ของเขาก็คือเป็นยาคลายกังวล เล่นครับ
เขาเกร็งเมื่อกี้กับนี้จะดีขึ้น ก็ไม่ดีขึ้น
คลิปนี้แหละค่ะที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ

พร้อมกับคุณแม่ของน้องวาวาก็คือคุณพรทิพย์แก้วสุขนะคะ

ในวงกลมนิ้วน้องยังกระดิกอยู่เลย
ถ้าเกิดว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่รอเรื่องของการเอาเงินมาเป็นข่าว
มัดจำเรื่องของ การค่ารักษาพยาบาลต่างเนี่ย
คือถ้าเกิดไม่ต้องรอนานน้องอาจจะรอดก็ได้นะ
ถ้าเอาเวลาที่คุยกันตรงนี้รีบรักษาน้องเนี่ย
น้องน่าจะมีชีวิตต่อไป
ใช่ค่ะคือตามรายงานข่าวเนี่ยคือ
คุณอัจฉริยะบอกว่าทางโรงพยาบาลเนี่ย
เรียกเงินค่ามัดจำก่อนนะฮะครั้งแรกหมื่นห้าครั้งสองสี่
ระหว่างที่รอเงินมาจำเนี่ยเห็นไหมไม่ได้

นาทีนานพอที่จะรักษาคนคนหนึ่งให้รอดจากการเสียชีวิต

ก็เลยนำคลิปนี้ไปร้องทุกข์กับอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
คุณอัจฉริยะบอกว่าวันเกิดเหตุ
วาวาต้องนอนรอการรักษานานถึงห้าสิบนาที
ถ้าหากได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีน้องอาจจะไม่เสียชีวิต
คุณอัจฉริยะเอากล้องวงจรปิดมาเป็นหลักฐานในวันเกิดเหตุ
ก็คือช่วงหกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีที่โรงพยาบาลค่ะ
รถยนต์คันหนึ่งได้นำน้องวาวามาส่งที่โรงพยาบาล
กล้องวงจรปิดนี่ค่ะวงกลมสีแดงขออภัย
มาส่งที่โรงพยาบาลแต่แพทย์ไม่ยอมนำตัวน้องเข้าห้องไอซียู
ต่อมาเวลาหกนาฬิกาสามสิบสามนาที
คนที่นำตัวน้องวาวามาส่งที่โรงพยาบาล
นำโทรศัพท์ของน้องวาวาโทรหาเพื่อนสนิท
เพื่อตามมาให้ดูอาการของน้องที่โรงพยาบาล
วิธีการก็คือใช้นิ้วมือของน้องวาวา
สแกนหน้าจอโทรศัพท์ปลดล็อกค่ะ
ต่อมาเวลาเจ็ดนาฬิกาสิบนาที

เป็นคลิปที่น้องวาวานอนรออยู่บนเตียง
นิ้วยังขยับได้แบบนี้นะคะ

จากนั้นในเก่งได้มาที่โรงพยาบาล
แล้วจ่ายเงินค่ามาจำในการรักษาจำนวน
บาทตามที่โรงพยาบาลร้องขอไปนะคะ
แล้วนายเก่งเป็นคนเซ็นรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด

ในใบเสร็จรับเงินเนี่ยระบุว่า
สุดท้ายน้องวาวาเสียชีวิตตอนแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
คุณดูนะมาส่งตั้งแต่ประมาณหกโมงครึ่ง
ได้รับการรักษาจริงคือเจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาที

เพราะฉะนั้นแล้วเบ็ดเสร็จต้องรอการรักษาห้าสิบนาที
กว่าจะได้รับการรักษานะคะ
ทีนี้อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพสบสเนี่ยนะคะคุณผอ.
คุณหมอทะเรศกรัฐในระวิวงศ์
ท่านบอกว่าจะเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
โรงพยาบาลได้ช่วยเหลือวาวาตามมาตรฐานวิชาชีพ

ส่วน รองพบ ชนรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเรียกจำเลยไปไหม
พลตำรวจตรีจิรพัฒน์ภูมิจิตรบอกว่า
ภายหลังร่วมเพื่อประชุมติดตามความคืบหน้าคดี
ที่สนพหนโยธินนะคะทราบว่าเบื้องต้น

ช่วงเกิดเหตุคือสักประมาณตีสี่ถึงตีห้า
วาวามีอาการผิดปกติอาเจียนอย่างหนัก
แฟนสาวของผู้ชายที่มาร่วมงานปาร์ตี้
ก็เลยพาวาวาขึ้นไปอาบน้ำ
นอนพักที่บริเวณชั้นสี่ของบ้าน
แล้วก็คอยดูแลวาวาอย่างใกล้ชิด

ก็เลยอุ้มขึ้นรถพาไปส่งที่โรงพยาบาล
แล้วก็ในช่วงเวลาหกนาฬิกานะคะ

ใช้เวลาสักประมาณห้านาทีนะคะ
ก็ถึงโรงพยาบาลหกนาฬิกาเศษนะคะ

กล้องวงจรปิดที่อยู่บริเวณชั้นสองของบ้านจุดเกิดเหตุ

ซึ่งถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญปรากฏบอกว่า
มีการลบข้อมูลไปหมดแล้วเนี่ย

บ้านที่จัดปาร์ตี้เนี่ยลบไปหมดแล้วค่ะ
แล้วตำรวจพิสูจน์หลักฐานตอนนี้กำลังกู้ภาพอยู่นะคะ
เพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
ทีนี้ประเด็นเบาะแสสำคัญอีกอย่างหนึ่ง

บอกว่าเอ๊ะวันที่จัดปาร์ตี้และวันที่เกิดเรื่อง

ทางเจ้าของบ้านเนี่ยว่าจ้างบริษัทเอกชนมาทำความสะอาดบ้านคือ
ทำกันแบบยิ่งใหญ่เลย
ที่มันควรจะมีมันก็น่าจะหายไปแล้วใช่ไหม

ใช่ทำไมต้องทำความสะอาดบ้านขนาดใหญ่ทันทีนะฮะ
รองพบชนบอกว่าขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใครนะคะ
เพราะต้องรอติดตามสอบปากคำคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก่อน
ซึ่งตอนนี้ตำรวจทราบตัวแล้วว่าคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้บ้านจัดปาร์ตี้วันเกิดเหตุเนี่ย
มีทั้งหมดสิบแปดคนลบน้องวาวาไปหนึ่งคนซึ่งเสียชีวิตก็จะเหลือสิบเจ็ดคน
ตอนนี้เรียกมาสอบปากคำและเหลืออีกหกคนที่ยังไม่ได้สอบปากคำเดี๋ยวทยอยเข้าให้ปากคำนะคะ
ทีนี้คุณแม่ของน้องวาวาว่าไงคุณแม่ของน้องเนี่ยก็เดินทางมาที่สนพหลโยธินด้วยนะคะ
ติดตามความคืบหน้าของคดียืนยันเลยค่ะว่าลูกเนี่ยถึงแม้ว่าผลการชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นว่า
มียาสี่ชนิดเป็นยาเสพติดอยู่ในร่างกายน้องแต่แม่ยืนยันว่าลูกไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติด
ตามที่เป็นข่าวอย่างแน่นอนเพราะแม้แต่กาแฟหรือว่าแอลกอฮอล์เนี่ยลูกก็ยังไม่ดื่มเลย
ซึ่งข้อมูลนี้ไปตรงกับเพื่อนสนิทของน้องวาวานะคะแม่บอกว่าคดีนี้ใครทำน้องตายต้องรับผิดชอบ
ต้องถูกลงโทษตามกฎหมายนะคะแล้วน้องต้องได้รับความยุติธรรมแม่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
และจะไม่ยอมเผาศพจนกว่าคดีจะสิ้นสุดด้วย
คือตายผิดปกติแบบนี้ทำไมไม่อายัดบ้านอายัดอะไรไว้ก่อนก็ไม่รู้นะ
อันนี้เราก็สงสัยสังคมเขาก็ถาม
คุณผู้ชมครับ ดูไทยรัฐทีวีต้องฟังความสองข้างอย่างที่ผมบอก
มาดูโรงพยาบาลเปาโลเกษตรพูดชื่อเลย
เพราะว่าท่านผอออกมาชี้แจงเอง
คุณหมอดูสิตปัญญาประเสริฐครับออกแถลงการแบบนี้เลยนะ
บอกว่าดูแลคนไข้ตั้งแต่นาทีแรกเลย
ที่มาถึงโรงพยาบาลเนี่ยปฏิบัติตามมาตรฐานแห่งวิชาชีพทุกประการ
ทั้งนี้นะครับยังได้มีการชี้แจงขั้นตอนการรักษาแบบนาทีต่อนาที
ผมจะเล่าให้ฟังหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีพลเมืองดีพาผู้ป่วยมาส่ง
แจ้งว่าพบผู้ป่วยนอนหมดสติที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวในซอยเสนานิคมหนึ่ง
ตอนนั้นผู้ป่วยสลึมสลือครับตามร่างกายไม่พบบาดแผล
สัญญาณชีพปกติม่านตาขยายตอบสนองต่อแสงเล็กน้อย
ประเมินอาการแล้วให้ออกซิเจนและเจาะน้ำตาลในเลือดครับ
ขณะนั้นผู้ป่วยมีอาการเกร็งเหยียด
แพทย์ให้ยาลดอาการเกร็งครับแล้วก็ให้นอนในหอผู้ป่วยวิกฤต
เพื่อดูอาการอย่างใกล้ชิดพยาบาลไม่สามารถฉีดยาได้เนื่องจากผู้ป่วยเกร็ง
นาฬิกาสี่สิบห้านาทีห้านาทีถัดมาประเมินสัญญาณชีพครับ

นะฮะหกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีสองนาทีถัดมาพยาบาลโทรติดต่อญาติ
อยู่ต่างจังหวัดแต่ญาติก็บอกว่าจะรีบมาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
นาฬิกาห้าสิบห้านาทีสัญญาณชีพความดันโลหิตสูงขึ้นเล็กน้อย
หัวใจเต้นปกติม่านตาขยาย
นาฬิกาครับผู้ป่วยเริ่มเกร็งแล้วก็ร้องคลาง
จะเป็นไปได้ไหมว่าไอ้นิ้วมือที่ขยับมันเป็นช่วงเวลานี้

แพทย์เวร อี อาร์ ให้ยาลดอาการเกร็งครับ
นาฬิกาสิบนาทีครับมีผู้ชายสองคนเข้ามาติดต่อที่ห้องฉุกเฉิน

พยาบาลสอบถามเกี่ยวกับการใช้ยาเสพติดในตอนนั้น
นาฬิกายี่สิบห้านาทีครับคุณผู้ชมครับ
มีการเจาะเลือดส่งตรวจที่ห้องแล็บ
แล้วก็ให้สารละลายทางหลอดเลือดดำ
แล้วก็สังเกตอาการอย่างใกล้ชิด ค่ะ
นาฬิกาห้าสิบห้านาทีผู้ป่วยถึงหอผู้ป่วยวิกฤต
แปดนาฬิกาตรงผู้ป่วยซึมแล้วครับหายใจเบาแล้วครับ
คลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติแล้วครับ
ญาติมาถึงแพทย์แจ้งอาการผู้ป่วยแล้วก็บอกกับแม่ของผู้ป่วยทางโทรศัพท์
นาฬิกาสี่สิบห้านาทีแม่รับทราบอาการของผู้ป่วยนะฮะ
และสิบนาฬิกาครับทีมนิติเวชนำร่างผู้ป่วยออกจากหอผู้ป่วยวิกฤต
ชนสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
นั่นคือขั้นตอนที่ทางเปาโลเกษตรชี้แจงครับคุณผู้ชมครับ
แต่ผมไม่ได้กล่าวหาโรงพยาบาลเปาโลนะแต่
แต่มันคือสิทธิที่รัฐบาลทำให้ประชาชนคนไทยทุกคน
หากเกิดวิกฤตฉุกเฉิน คือมันระบุไว้ในรัฐธรรมนูญ
ใช่ ท่านสามารถรักษาฟรี เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกหรือ สาม วันเนี่ย ค่ะ

โดยจะรักษาที่โรงพยาบาลใดก็ได้ที่ใกล้ผู้ป่วยที่สุด

ภายใต้สโลแกนที่ว่าเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตมีสิทธิทุกที่ ค่ะ
เอาอีกนิดเดียวใช้เวลาหน่อยมาเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชม
อาการนี้นะฮะที่บอกว่าไม่ใช่ว่าโอ้ปวดท้องฉันบอกวิกฤต

นะหมดสติไม่รู้สึกตัวไม่หายใจ
หายใจเร็วหอบเหนื่อยรุนแรงหายใจติดขัด
ซึมลงเหงื่อแตกตัวเย็น
เจ็บหน้าอกเฉียบพลันรุนแรง
อาการอื่นที่มีผลต่อการหายใจและระบบไหลเวียนโลหิต
ท่านมีสิทธิ์นะครับแต่ผมไม่รู้ว่า
มันแค่ถูกเขียนอยู่ในกระดาษหรือเปล่า
เพราะในจริงแล้วเข้าไปถึงปั๊บเนี่ย
ผมไม่ได้พูดถึงโรงพยาบาลนี้นะนะเอาภาพโรงพยาบาลนี้ลงก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมีปัญหาเออนะฮะคือท่านมีสิทธิ์นะ
อาการหกอาการที่ผมบอก แบบนี้นะครับ ค่ะ
ว่าเข้าไปแล้วสามารถรักษาฟรีสามวันเจ็ดสิบสองชั่วโมง

โรงพยาบาลเอกชนส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้ทำแบบที่ได้บอกไป
รู้แต่ไม่ทำอ่าเพราะก็เคยมีประสบการณ์ส่วนตัว
เพื่อนล้มศีรษะฟาดพื้นหมดสติพอพาไปโรงพยาบาลไม่รักษา
จนกว่าจะจ่ายเงินมัดจำก่อนหมื่นห้าพันบาท
สุดท้ายต้องเอาเพื่อนออกมาจากโรงพยาบาลเพราะเขาไม่ยอมรักษาให้

ประมาณสักสองปีที่ผ่านมาเนี่ยฮะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้ว
แล้วสุดท้ายเป็นยังไงก็ต้องไปพาไปที่อื่นที่เขาจะรักษาให้

อย่างที่พี่เบิร์ตบอกไปหกอาการที่วิกฤต
ท่านไม่ว่าท่านจะใช้เรื่องของสิทธิ์อะไรก็ตาม

ยังไปรักษาโรงพยาบาลเอกชนได้นะท่านเข้าเกณฑ์หกหกหกอาการแบบนี้
พูดถึงภาพรวมนะไม่ได้เจาะจงไปว่าโรงพยาบาลไหนเนอะ
นี่เป็นเคสตัวอย่างนะครับนะฮะ